คุณผู้ชมครับปัจจุบันนี้ร้านค้าต่างๆไม่ว่าจะเป็นร้านค้าแผงลอยร้านขายผักผลไม้อาหารตามสั่งข้าวแกง
ก็เขาสามารถรับชำระเงินผ่านทางระบบอิเล็กทรอนิกส์ได้แล้วนะครับ
ทางสมาร์ทโฟนของคุณผู้ชมที่ใช้อยู่เป็นประจำทุกวันแบบนี้
เป็นการเข้าสู่สังคมไร้เงินสดอย่างเต็มรูปแบบนะครับ
ติดตามพร้อมกันจากคุณชดารัฐโภคะธนวัฒน์เลยนะครับ
ใครที่มาจ่ายตลาดที่นี่นะคะในราคาเท่าไหร่ก็ตาม
เราก็สามารถจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนได้ค่ะ
เพื่อตอบสนองการใช้งานทั้งฝ่ายผู้ถือบัตรเครดิตและร้านค้า
รายการจะส่งไปยังสถาบันการเงินผู้ออกบัตร

เมื่อชำระค่าสินค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ผู้ค้าบางรายที่ใช้ระบบนี้บอกว่า
ทำให้ลูกค้าสะดวกต่อการชำระเงิน
ไม่ต้องใช้เงินสด ไม่ต้องรอเงินทอน
โดยเฉพาะลูกค้าชาวต่างชาติหลายราย
ก็เลือกชำระเงินด้วยวิธีนี้ค่ะ
ก็ลูกค้าก็สะดวกขึ้นนะคะ
เพราะว่าลูกค้ามีบัตรเครดิต
ซึ่งเดี๋ยวนี้ก็จะใช้ การชำระ ค่าสินค้า

สะดวกลูกค้าก็บอกสะดวก
เขาก็บอกโอ้ดีมากเลยไม่ต้องพกเงิน

เช่นเดียวกับสถาบันการเงินอีกหลายราย
สำหรับการให้บริการผ่านพร้อมเพลย์

และผ่านการทดสอบตามหลักเกณฑ์ที่กำหนด

คือธนาคารกสิกรไทย ธนาคารไทยพาณิชย์
ธนาคารกรุงไทย ธนาคารกรุงเทพ

การที่เป็นสังคมไร้เงินสดเนี่ยมันดียังไง
ผมคิดว่าถ้าประเมินโดยรวมถือว่าคืบหน้ามาก
บางส่วนมีปัญหาอุปสรรคก็ต้องแก้ไขไป

เป็นเรื่องแรกที่เราทำก่อนประเทศในอาเซียน

เราหวังว่าการไปสู่สังคมไร้เงินสดได้ของเมืองไทยเนี่ย
จะเกิดขึ้นก็ในไม่ช้านี่แหละ สามสี่ ปี
แต่เราต้องรู้ว่าเงินสดจะลดลงเรื่อยแน่นอน
นายสมชัยสัจพงศ์ประหลัดกระทรวงการคลังยังกล่าวอีกว่า
ส่งเสริมให้ประเทศไทยก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสด
จะช่วยลดต้นทุนในการบริหารจัดการเงินสดได้ถึง เจ็ดหมื่นห้าพัน ล้านบาทต่อปี
โดยในขณะนี้ประเทศไทยเริ่มก้าวเข้าสู่สังคมไร้เงินสด
โดยในอนาคตคาดว่าจะเต็มรูปแบบได้ภายในเวลา สามถึงสี่ ปีค่ะ
ชดารัฐ โภคธนวัฒน์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
อีกหน่อยไปไหนมาไหนก็พกแต่มือถือสแกนจ่ายเงินได้สะดวกสบายนะครับ